คุณพูดถึงเรื่องของการเปิดภาคเรียนใหม่
วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดภาคเรียนที่๒
วันแรก วันแรกนะฮะปีการศึกษา สองพัน
แล้วก็เพจนักเรียนเลว
เขาเชิญชวนน้องนักเรียนเพื่อนนักเรียน
ใส่ชุดปรายเวทไปโรงเรียน
มีจริงๆ มีนักเรียนใส่ชุดไพรเวทนะฮะไปโรงเรียนเช่นเดียวกัน มีจริง
ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบในหลายโรงเรียน
เมื่อเช้านี้ที่โรงเรียนหอวังนี่มีน้องคนนี้ฮะ
จริงที่หอวัง ผู้อำนวยการโรงเรียน

บอกว่าเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่เช้า
ยังไม่พบว่ามีนักเรียนใส่ชุดปรายเวทมา

ก็มี ค่ะ ใส่ชุดปรายเวทมาพอดีเลย นะครับก็เป็นน้องนักเรียน
ที่เราได้เข้าไปสอบถามด้วยเป็นนักเรียนชั้นมสอง
บอกว่าวันนี้นะฮะเตรียมชุดปรายเวทใส่กระเป๋านักเรียนมา
หลังจากที่เข้าโรงเรียนก็จะถึงเปลี่ยนถึงจะไปเปลี่ยน
แล้วก็ยังบอกว่าไม่ว่าจะใส่ชุดไหน
เชื่อว่าไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน
ฟังเสียงของน้องมสองคนนี้ซะหน่อยนะฮะ
ก็นัดหมายไว้ว่าเราจะเอาปรายเวทมาแต่งที่โรงเรียน
เพื่อป้องกันการที่ว่ามีคุณครูปกติจะมีคุณครูอยู่ข้างหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
ป้องกันการที่เขาจะจับไปเข้าห้องประชุม
เพราะว่ามีประกาศไว้ว่าถ้าเห็นใครแต่งเนี่ยให้พาเข้าห้องประชุมโดยทันที

น้องผู้หญิงเขาบอกเขาเตรียมชุดปรายเวทมาด้วย
อยู่ในกระเป๋านี่แหละพี่เดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนในโรงเรียนนะฮะ
เพราะว่ากลัวว่าตอนเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหากับครูนะฮะ
แต่ก็มีนักเรียนชายชั้นมหนึ่งนะครับใส่ชุดปรายเวท
เสื้อคลุมสีดำนะฮะแล้วก็เอาเสื้อยืดสีดำก่อนแล้วก็คลุมด้วยแจ็คเก็ตสีดำอีกทีหนึ่ง
กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าผ้าใบคนนี้แหละฮะ
โดยบอกว่าตั้งใจจะแต่งชุดปรายเวทมาตามที่ได้นัดหมายกับเพื่อน
โดยบอกว่าการแต่งตัวดังกล่าวไม่มีผลกระทบเรื่องของการเรียน
แล้วก็ยังเสริมสร้างความมั่นใจในการเรียนมากขึ้นอีกด้วย
แต่งชุดปรายเวทมาโรงเรียนวันนี้
ผู้ปกครองก็สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับน้องเขาบอกแบบนี้
แต่ว่าทันทีที่น้องเขาเดินเข้าประตูโรงเรียน
ก็มีครูเชิญให้ไปนั่งรอบริเวณหน้าห้องประชุมก่อน
หลังจากนั้นนะครับผู้ปกครองของน้องมหนึ่งคนนี้
ก็ได้เดินทางมาพบคุณครูที่โรงเรียน
โดยผู้ปกครองก็เรียกร้องบอกขอให้ครูปล่อยเด็ก
ลูกชายของเธอให้เข้าไปเรียนเถอะนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ทางรองผู้มนวยการบอกว่า
ขออนุญาตในการพูดคุยกับเด็กก่อน
ตัวผู้ปกครองพูดว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ

ไม่งั้นผู้ปกครองท่านนี้ตัดสินใจนะ
จะไปแจ้งความกับตำรวจสนพหนโยธิน
ในฐานะที่บอกว่าครูละเมิดสิทธิ
ในการห้ามเด็กเข้าโรงเรียน
ฟังเสียงของทางผู้ปกครองของเด็กคนนี้หน่อยนะฮะ แม่ไม่ยอมไงบอกว่าคือจะบอกว่าต่อให้สู้เป็นปีแล้วไม่ได้เรียนหนังสือมันก็ไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกแต่การไม่สู้เลยแล้วยอมไปเรียนที่อื่นนี่แหละคุณจะไม่ได้ผุดได้เกิดอีกเลย นักเรียนจะไม่ได้ผุดได้เกิดเลยคือแม่ไม่ได้คือถ้าจะบอกว่าแม่หัวรุนแรงมันไม่ใช่หรอกคือเด็กเริ่มสู้ถ้าสู้อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วถอยเมื่อไหร่นะคะคุณจะยิ่งโดนหนักกว่าเดิมอีกต่อจากนี้ไป
พวกผู้ใหญ่ก็จะคิดว่านี่แหละเขาชนะ
มันไม่ได้เรื่องจริงทั้งที่จริงไม่ใช่เรื่องชนะเรื่องแพ้
มันเป็นเรื่องการยอมรับสิทธิส่วนบุคคล

ทางผู้มนวยการโรงเรียนต้องเป็นคนจัดการดูแล
แล้วก็ต้องเอาระเบียบเรื่องของการศึกษา
เรื่องของการแต่งเครื่องแบบนักเรียนเนี่ย
มาชี้แจงหรือว่ามาทำความเข้าใจกับนักเรียนให้ถูกต้องนะครับ

โรงเรียนที่เราไปทำข่าวแล้วก็เจอเด็กมหนึ่งใส่ชุดปรายเวทมา
พอก็คือดรประวัติสุธิประพานะฮะ
คือพอให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเจอน้องคนเมื่อกี้นะ
นะครับให้สัมภาษณ์ว่าตั้งแต่มาตรวจในช่วงเช้า
ปรากฏว่ายังไม่มีน้องนักเรียนใส่ชุดปรายเวทมาโรงเรียน
อันนี้คือให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเจอเด็กมหนึ่งที่ใส่ชุดปรายเวทมานะครับ
แต่เบื้องต้นมีนักเรียนแต่งชุดกีฬาและชุดนักเรียนตามปกติ
ซึ่งทางโรงเรียนได้กำชับทบทวนกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งกายปีพศสองพัน
แต่ถ้ามีนักเรียนแต่งชุดปรายเวทมาจริง
โรงเรียนจะต้องมีการสอบถามสาเหตุว่าทำไมถึงแต่งชุดปรายเวทแบบนี้

และถ้าวันนี้มีนักเรียนแต่งชุดปรายเวทมาเรียนทางโรงเรียนจะให้เข้าเรียนตามปกติ
แต่ต้องมีการพูดคุยและมีการชี้แจง
ยืนยันว่าหากนักเรียนเขาจะมีการจัดกิจกรรมในโรงเรียน
ทางโรงเรียนก็ไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็ให้สิทธิ์ในเรื่องของการจัดกิจกรรม

ก็จะรับเรื่องราวปัญหาที่น้องเขาต้องการ
เอาไปส่งต่อให้ผู้ใหญ่ของกระทรวงต่อไป

ไปดูอีกที่หนึ่งที่โรงเรียนบดินเดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับ
กลุ่มนักเรียนบางคนก็ใส่ชุดนักเรียนไว้ภายในชุดปรายเวท
เดินเข้าโรงเรียน ขอดูหน่อยคือเขาใส่ชุดนักเรียนมานะ
ปรายเวทคลุมอีกทีหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยชูกระดาษชูป้ายที่เขียนข้อความบอกว่าขอให้ยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลัง
ยกเลิกการบังคับใส่ชุดนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนโดยบังคับคือการละเมิดสิทธิแก่นักเรียน
เมื่อนักเรียนกลุ่มนี้เดินเข้าไปภายในรั้วของโรงเรียน
ครูอาจารย์ก็ได้ขอตรวจก่อนขอตรวจว่า
บัตรนักเรียนมีไหมเป็นลูกศิษย์หรือเปล่า

แต่ว่าเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนแล้วก็ถือว่าเป็นกฎระเบียบ
ก็ต้องมีการแสดงตนแบบนี้นะครับ
ก่อนที่จะพานักเรียนกลุ่มนี้ไปพบกับผู้มนวยการโรงเรียนนะฮะ
อันนี้ก็คือที่บดินเดชานะครับสิงสิงหเสนี
ส่วนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ
ตามปกติครับ และก็เข้าใจว่านักเรียนเนี่ยต้องการพื้นที่เพื่อแสดงออกทางความคิด มองว่าขณะนี้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง
โดยทางโรงเรียนก็ยินดีรับฟังแล้วก็ไม่ได้คาดโทษ

เขาบอกว่าที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก็จัดเต็มเหมือนกันนะ

มาตามคำเชิญของทางโซเชียลเขานะครับ
เมื่อวานี้มีทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือว่าสพนะฮะก็คือ
เลขาอำพรพินะสาก็ได้มีการออกมาชี้แจง
โดยเลขาธิการสพก็บอกว่า
ขอให้ดูเรื่องของกฎเรื่องของระเบียบนะครับ
ซึ่งแน่นอนกฎระเบียบในการแต่งเครื่องแต่งกาย
ชุดนักเรียนมันมีความจำเป็น
โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะป้องกัน
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนเอง
ใส่ชุดนักเรียนไปที่ไหนนะครับก็สามารถที่จะดูแลได้นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ การแสดงตัวตน
แล้วก็เรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ
แล้วมันจะมีการเหลื่อมล้ำกัน

มันก็เลยเป็นประโยชน์ของการแต่งเครื่องแบบนักเรียนนะครับ
ทีนี้ก็อยากให้ทางโรงเรียนต่างเนี่ย
เขาต้องไปดูเรื่องของกฎเรื่องของระเบียบ
แล้วก็การชี้แจงกับนักเรียนต่อไปด้วยนะฮะ
น่าสนใจนะคะวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณนัทพลทีพสุวรรณก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าการที่กลุ่มนักเรียนแต่งตัวแบบชุดส่วนตัว
ไปเรียนเนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎระเบียบนะ
มันผิดกฎระเบียบค่ะซึ่งเราพยายามที่จะพูดคุยกัน
แต่มันยังไม่ได้มีการแก้ไขข้อกฎระเบียบต่าง
เพราะฉะนั้นยังเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยืนยันว่าการแต่งกายชุดอื่นค่ะ
นายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

นักเรียนเลวรณรงค์ให้นักเรียนแต่งชุดปรายเวทไปโรงเรียน
แทนการแต่งเครื่องแบบนักเรียนเพื่อแสดงออกถึงสิทธิ์ในร่างกายตนเองว่า
ระเบียบเรื่องการแต่งกายของกระทรวงศึกษาธิการมีอยู่แล้ว
ดังนั้นหากแต่งชุดอื่นมาโรงเรียนถือว่าผิดกฎระเบียบ
และถึงแม้จะมีการพูดคุยเรื่องของการแต่งกาย
แต่ยังไม่มีการแก้ไขระเบียบรวมถึงทรงผมด้วย
ยังต้องรอความเห็นจากคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนก่อน
ว่าสามารถทำได้หรือไม่ยืนยันว่าต้องใช้ระเบียบเดิมไปก่อน
แล้วก็เชื่อว่าทางโรงเรียนจะมีมาตรการต่าง
ต้องพูดคุยกับนักเรียนว่าเราอยู่ในสังคมที่มีระเบียบวินัย
กฎระเบียบยังไม่เปลี่ยนแปลงต้องปฏิบัติตามในทุกเรื่อง
หากไม่ทำตามก็จะมีผลกระทบนะคะ
สำหรับบทลงโทษนั้นแต่ละโรงเรียนจะมีมาตรการที่แตกต่างกัน
แล้วแต่ความรุนแรงของการแสดงออก
แต่ระเบียบของกระทรวงระบุไว้ชัดเจนว่า
เริ่มจากการพูดคุยทำความเข้าใจกับนักเรียน
จากนั้นก็จะมีการเชิญผู้ปกครองมาชี้แจงถึงบทลงโทษ
ซึ่งจะไม่รุนแรงถึงขั้นไล่ออก

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
แต่แกนนำคนที่คิดเรื่องนี้ใจร้าย
ในการเอานักเรียนมาเผชิญหน้ากับสถานศึกษา
แต่เวลาชุมนุมกลับไม่เห็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
วันนี้คนที่ได้รับผลกระทบคือนักเรียน
แล้วแกนนำที่จะ รับผลกระทบเรื่องนี้อยู่ที่ไหนนะคะ

แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขทำให้ได้
จะทำให้ถูกใจทุกคนคงเป็นไปไม่ได้

สบายใจที่จะใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ
ส่วนอดีตพระพุทธอิสระมีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
ตอนชุมนุมอยากแต่งชุดนักเรียนแต่เวลาเรียนจะแต่งชุดไพรเวท
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชุดนักเรียนที่ทุกคนในประเทศนี้
ผ่านมาทั้งนั้นไม่เห็นเป็นอุปสรรคต่อการศึกษาใดเลย
ก็ล้วนแล้วแต่แต่งชุดนักเรียนเวลาไปโรงเรียนกันทั้งนั้น
ขึ้นอยู่ที่พรบเครื่องแบบนักเรียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
แล้วก็ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วก็เจตนาบรมของการมีกฎระเบียบนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้จะไปริดรอนสิทธิเสรีภาพของนักเรียนเขานะ
แต่ว่าสิ่งที่น้องนักเรียน
ได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องแบบนักเรียน
อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา
ดังนั้นการใส่ชุดปรายเวทในวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคม
ก็ถือว่ายังคงต้องมีความผิดตามระเบียบ

มันกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา

การถามตรงกับคุณจอมขวัญใช่ไหมคะออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
กรณีนี้เหมือนกันเรื่องของการแต่งชุดปรายเวทนะคะ
อาจารย์บอกว่าแนะหนูแก้ผ้าไปโรงเรียน

เขาออกมาเชิญชวนให้แต่งชุดปรายเวทไปโรงเรียนนะคะ
นี่คือความเคลื่อนไหววันเปิดเทอมวันแรกนะครับ
การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละครับ